ทางคุณธาดาเนี่ยว่าเป็นอิตาเลียนแบบแท้ๆเลย ต้องเรียนว่าเราได้ค่อนข้าง ดั้งเดิมต้นตำรับมาเลย
แล้วต้นต่อของกลิ่นหอมที่มันดึงดูดผมมาถึงที่นี่

ก็คือพืชโบราณนะครับ

สนับสนุนโดย Mitsubishi Attrage.
Smart Eco ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม
กำลังรับชมรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ออนทัวร์อยู่ในตอนนี้นะคะ ทุกวันเสาร์

และเมนูเส้นรายการเดียวในประเทศไทย
ที่จะมอบความรู้ความสนุกและความอร่อย
เสิร์ฟความอร่อยอย่างลับบนถนนเข้าสาร
สำหรับสัปดาห์นี้ดีกรีสาระความรู้และความอร่อย
ก็พีคไม่แพ้กันนะจ๊ะ
เพราะนี่จะเป็นครั้งแรกของเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
กับนักเล่าเส้นที่จะพาไปออนทัวร์ค้นหาที่มา
และเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ
ในเทปเดียวกินก๋วยเตี๋ยวได้หลายจังหวัด
เดิมเมนูแรกที่กรุงเทพมหานคร
ในย่านแพร่งสรรพศาสตร์ค่ะด้วยราดหน้ายอดผักสูตรสี่สิบปี
ต้นตำรับราดหน้ายอดผักด้วยหลากหลายเคล็ดลับความอร่อย
กระจายสาขาไปกว่า สี่สิบเอ็ด สาขาทั่วประเทศ
จากนั้นเดินทางต่อที่นครปฐม
เพื่อพบกับสปาเกตตี้ซอสเนื้อ
และสปาเกตตี้เส้นดำกับชีสเยิ้ม
ที่ร้านสุดเก๋กลางใจเมือง
ก่อนจะลงใต้ไปที่จังหวัดชุมพร
ปิดท้ายเรื่องราวตำนานและความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
กับทีเด็ดน้ำซุปสมุนไพรใบย่าหอม
เมนูเส้นหน้าตาดีมีเรื่องราวทั้งหมดนี้

ส่งต่อหน้าที่ให้นักเล่าเส้นพาไปแล้วกันค่ะ

พบกับผมวาริสเฟิ่งอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและ
ที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ
วันนี้พิเศษจริงครับจะเป็นครั้งแรกนะครับ
เราจะเดินทางแค่เที่ยวเดียวแต่กินเตี๋ยวได้หลายจังหวัดครับผม

ถ้าพูดถึงร้านราดหน้ายอดผักในย่านแพร่งสรรพศาสตร์นะครับผม

ร้านราดหน้ายอดผักสูตร สี่สิบ ปีครับ
ร้านนี้โด่งดังขนาดขยายสาขาไปมากมายนะครับผม

เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
แพร่งสรรพศาสตร์หรือแพร่งสรรพศาสตร์นั้นนะคะ
ถือเป็นย่านการค้าที่อยู่ระหว่างถนนตะนาวกับถนนอัดสลางค่ะ
โดยบริเวณนี้เดิมที่เป็นวังสรรพศาสตร์สุภกิจ
ที่ประทับของพระเจ้าบรมวงเธอพระองค์เจ้าทองแถมธวัลยวงศ์
กรมหลวงสรรพศาสตร์สุภกิจ
ต้นราชสกุลทองแถมที่ก่อสร้างขึ้นอย่างวิจิตบรรจง
เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่หรือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปีมาแล้วนั่นเองค่ะ
แต่ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยสิบได้เกิดเพลิงไหม้เสียหายจนหมด
คงเหลือไว้แต่ซุ้มประตูวังและได้มีการสร้างตึกแถวสมัยใหม่ขึ้นมาแทน
และขนานนามย่านนี้ว่าแพร่งสรรพศาสตร์ตามพระนามของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ
กรมหลวงสรรพศาสตร์สุภกิจต่อมาจึงเพี้ยนเป็นแพร่งสรรพศาสตร์ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ
แห่งนี้ นั่นก็คือราดหน้ายอดผักที่สืบทอดมาแล้ว สอง รุ่น ขยายสาขาไปทั่วไทยกว่า สี่สิบเอ็ด สา
ค่ะว่าแล้วก็อย่ารีรอตามคุณน็อตไปสืบสาวราวเส้นกันเลยค่ะ เชิญเลยครับด้านหน้าด้านในเลยนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ อ่า สวัสดี ครับครับสวัสดีครับ อ่า เชิญครับ เชิญครับเชิญครับ สวัสดีครับเฮียตี ครับสวัสดีครับแหมแล้วคุยด้วยกันหน่อยมา หน่อย นี่ ราดหน้ายอดผักสูตรสี่สิบปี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
จุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ครับผมขายอยู่ที่ไหนครับ ขายราดหน้าเนี่ยนะ อ่า ครับผม คุณพ่อขายครับขายอยู่ที่วัดดงมูเหล็กครับครับ ขายราดหน้าเนี่ยฮะ ขายเตาถ่านนะครับ ผัดทีละจานก็สมัยก่อนเราไม่ได้ใช้ผักคะน้านะครับ สมัยก่อนใช้ผักกวางตุ้งกับดอกกระหล่ำมาทำเป็นน้ำราดหน้าเนี่ยนะครับ สูตร โบราณ ดั้งเดิมและหมูก็ใส่ซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายนิดหน่อยก็ครับใช้ผัก อะไรครับ ผักกวางตุ้ง อันนั้นแบบสูตรโบราณ ดั้งเดิมเลย นั่น เลย อ๋อก็ขายได้วันละประมาณ สองพัน นะฮะ สอง พัน เยอะครับเพราะสมัยก่อนนี่ห่อละ อ่า ขายดีไหมตอนพ่อขาย โอ้โห เฮ้ยเยอะ นะ
ห้าสิบตังค์เองครับ ขายได้มาสองพันก็เป็นร้านดังอยู่แถววัดดงมูลเหล็กอยู่แล้วสิ แต่สุดท้าย เลิกอะทำไมถึง เลิกซะล่ะ โอ้ดังมากดังมากครับ สุดท้ายก็เลิก เพราะ คุณพ่อเขาไม่อยากทำเหนื่อย แล้วเสร็จลูกลูกก็ไม่มาประสานต่อ พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บคุณแม่ผมก็ดึงผมมาให้มาลุยตรงนี้ เหนื่อยแล้ว เออ

ก็คือรสชาติ จะเข้มข้นกว่าของคุณแม่คุณพ่อ ใช่ไหมสูตรคุณแม่นี่จะแซ่บกว่าคุณพ่อ อ่าโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามีส่วนผสม อะไรบ้าง ไปครับ เมีย ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ ความแตกต่างของราดหน้าสมัยก่อนกับปัจจุบันของราดหน้ายอดผักสู่ สี่สิบ ปีนั้นนะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องของเครื่องปรุงแล้วเนี่ยก็มีในส่วนของผักที่ใส่เข้าไปค่ะ โดยสมัยของคุณพ่อเฮียตีนะคะ จะเลือกใช้ผัก
ลำที่รับสดๆจากสวนผัก เพราะในสมัยก่อนผักทั้งสองชนิดนี้ปลูกง่ายและนิยมรับประทานกันเยอะค่ะ ต่อมาในสมัยคุณแม่ของเฮียตีก็เริ่มพัฒนามาใช้ยอดผักคะน้าเพราะหาใช้ง่ายอร่อยอีกด้วย
ถึงแม้วัตถุดิบจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่เปลี่ยนก็คือเคล็ดลับการนำผักไปแช่น้ำเกลือ เพื่อล้างสารพิษ และยังทำให้ผักสีเขียวสดกรอบ ลวกแล้วไม่เป็นสีคล้ำนั่นเองค่ะ
เอาล่ะบุกเข้ามาในครัวนะครับเรามาดูส่วนผสมของราดหน้าที่จำเป็นต้องมี
แน่นอนเส้น เส้นใหญ่นะเรามีวิธีในการเลือกเส้นอย่างไรครับ เส้นใหญ่ครับผม
คือเราสั่งจากโรงงานครับวันหนึ่งเราใช้ประมาณวันร้อยห้าสิบโลถึงสองร้อยโลครับ โอ้
ใหม่ทุกวันแล้วหมดทุกวันครับ เหรอไอ้เส้นที่สำหรับผัดราดหน้ามันแตกต่างจากเส้นใหญ่ที่ไปทำก๋วยเตี๋ยวยังไง
เราใช้ข้าวสวยนะฮะเราไม่ใช้ข้าวเหนียว ถ้าข้าวเหนียวเนี่ยมันจะเหม็นบูดเหม็นหืน อะอีกอย่างหนึ่งคือ
เนื้อหมูหมักตัวนี้ นี่เลยหมูหมัก ต้องมีวิธีในการหมัก ครับผม ครับผม
มีครับ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว เราหมักด้วยอะไรเนี่ย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว
พริกไทย น้ำมันหอย แป้งมันน้ำมันหมูแค่นี้เองครับผม พริกไทย น้ำมันหอย
ก็ทำให้มันนุ่มใช่ไหม ถูกต้องครับไม่ที่มันนุ่มเพราะเราเอาไปฟีดให้มันแข็งก่อน
หมูมันถึงจะนุ่มครับผม แล้วส่วนของเนื้อหมูที่เราเลือกใช้อะ
เป็นส่วนไหน สะโพกสะโพกหลังล้วนๆเลยครับวันละสองร้อยโลครับ
เพิ่มเติมในส่วนของเคล็ดลับการหมักหมูจากเฮียสักนิดนะคะโดยหมูหมักสูตรที่ร้านเนี่ย
คลุกส่วนผสมทั้งหมดในหมูแล้วพักไว้ในอุณหภูมิห้องเป็นเวลาประมาณยี่สิบนาที
เพื่อให้เวลาเครื่องปรุงเนี่ยได้ซึมซับเข้าสู่เนื้อหมูได้เต็มที่
จากนั้นจึงนำไปแช่ในช่องฟรีสอย่างน้อยแปดชั่วโมงจนหมูหมักแข็งเป็นก้อน
เวลาจะใช้นะคะก็แค่เอามาตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องให้ค่อยละลายทีละนิดทีละนิด
ก็จะได้หมูหมักเนื้อนุ่มนุ่มแล้วล่ะค่ะซึ่งวิธีการนี้นะคะจะเป็นการหลอกให้หมูหมักเนี่ย
เข้าเนื้อมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้นานขึ้นอีกด้วยค่ะ
ตรงนี้มีเส้นมีหมูแล้วซอสอะซอสซอส ซอสแป้งนี่ครับผม
แป้งเราใช้สูตรแป้งใหม่นะครับแป้งหมัก แป้งหมักครับแป้งมัน แป้งหมักเหรอ
น้ำปลาน้ำตาลปี๊บซอสเขียว หมักรวมกันอยู่ในนี้หมักรวมกันอยู่ในนี้
เต้าเจี้ยวนะครับ เต้าเจี้ยวเราทำเองหมักเองครับ แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวทำเอง
ทำเองหมักเองใช่ไหมครับผมเต้าเจี้ยวหนึ่งถังกับกระเทียมหนึ่งร้อยโล
ผสมแล้วหมักครับ นั่นเต้าเจี้ยวนี่คือน้ำมันหอย นั่นคือเต้าเจี้ยวนี่
น้ำมันหอยของเราที่อื่นไม่มีขายอย่างเรานะครับเป็นอย่างเงี้ย
ของเราน้ำมันหอยนี่ถังหนึ่งเป็นพัน ใช้อย่างดีถูกครับ ใช้อย่างดี
เชียงของเชียงแสนนะครับนี่อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญครับผม
การทำราดหน้าให้อร่อยเนี่ยก็คือการผัดเส้น ถูกต้องถูกต้อง

ผัดไฟลุกเลยครับผม จัดไปครับผม โชว์หน่อยได้ไหมวันนี้
เคเอาผัดเส้นให้ดูหน่อยแล้วครับผมเชิญครับเชิญครับ
อยากดูเฮียตี้ออกสเต็ปโชว์ลีลาผัดเส้นขั้นเทพแล้วก็รอชมกันต่อช่วงหน้านะคะ